ตีห้าห้าสิบเก้านาทีครับคุณผู้ชมครับติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเบรกนี้บอกคุณผู้ชมเราติดตามข่าวสารกันในหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ
เราอยู่กันกับล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าเหตุการณ์บนท้องถนนมีหลายเหตุเลย
แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นหน้าหนึ่งเล่าให้ฟังทั้งสองเรื่องเลยละกันค่ะ
มีทั้งเรื่องของระทึกพ่อแม่ลูกสลบในรถจอดนอนด่วนบูรพาวิถี
กับอีกเรื่องหนึ่งรถบรรทุกพ่วงถูกชนท้ายหลุด
พลิกทับกระบะสยองคาที่ห้าศพ
เอาเรื่องนี้ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชมกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เป็นเสียร้านทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ
ขับออดี้มาแล้วก็พุ่งชนคือส่วนท้ายของรถพ่วง
แล้วปรากฏว่าส่วนพ่วงนั้นมันไปพลิกทับกระบะอีกคันนึง

อืมนะครับ รถกระบะที่ขับมาเนี่ยเรียกว่าคนในรถเนี่ยเคราะห์ร้ายจ
ใช่ค่ะมากันหกคนปรากฏว่าในรถกระบะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุห้าศพ แล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะคะครับ
เหตุจากรถออดี้คันนี้สีแดงคันนี้ขับพุ่งออกมาจากซอยนะฮะ
ค่ะแล้วก็รถออดี้สีแดงที่คุณผู้ชมเห็น
คือนายสุภาพโชจารุชายาอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของร้านทองเป็นคนขับ
แล้วก็ขับมาเจาะจากทางแยกความเร็วสูง
พุ่งเข้าชนที่บริเวณท้ายตัวพ่วงของรถสิบล้อนะคะ
ทำให้ส่วนของพ่วงกระเด็นไปชนกับรถกระบะที่วิ่งสวนทางมาแบบเต็มแรงเลย
ก็เลยทำให้รถกระบะพังยับ
แล้วก็คนในรถเสียชีวิตทั้งหมดห้าศพสาหัสอีกหนึ่งคนนะคะ
เหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายศรีประจันดอนเจดี
ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในรถกระบะ
คือเดินทางจากนนทบุรีจะไปทำบุญนะคะที่วัดในอำเภอดอนเจดี
แล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะสภาพศพแต่ละรายเนี่ย

เพราะว่าอะไรหลังจากที่ส่วนของพ่วงมันมาพลิกแล้วก็ทับชนตรงนี้เนี่ยนะคะ ครับ
ทำให้หลังคาของกระบะเนี่ยมันเปิดออกมาไง ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนของพ่วงของรถบรรทุกเนี่ย
มันก็ไปโดนทั้งคนขับและผู้โดยสารในรถกระบะแบบจังเลยนะฮะ
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตกใจมาก

แล้วก็ที่สำคัญชาวบ้านพยายามวิ่งไปช่วย

ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าท้ายที่สุดสักครู่หนึ่งเสียงเงียบไป

คนเหลืออีก๑คนบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพร้อมกับหน่วยกู้ภัย
ก็สามารถที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บหนึ่งคนออกจากรถได้

ทีนี้จากการสอบถามตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

มันเป็นสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะคะ
แล้วก็โชเฟอร์รถพ่วงเนี่ยนะคะเขาก็ขับรถ
กลับจากส่งข้าวเปลือกที่โรงศรีที่อำเภอศรีประจันทร์

ใช่แล้วจังหวะนี้ค่ะคือเร่งเครื่องผ่านสี่แยกจนมันจะพ้นแล้ว
มาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ชนท้ายตัวพ่วง
หลุดกระเด็นพลิกมาฝั่งตรงข้าม
แล้วก็เป็นจังหวะที่กระบะสวนทางมาพอดี

ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจก็จะตรวจสอบรายละเอียด
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วย

ส่วนอีกเหตุหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้า
คุณผู้ชมเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นว่า
ทำไมรถสีขาวคันนี้จอดอยู่
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ออกตรวจตราปกติแล้วค่ะ

พอไปตรวจสอบดูเห็นเป็นคนนอนอยู่ในรถ

ทั้งสามคนเลยพ่อแม่ลูก

โดยหลังจากที่เคาะประตูเรียกแล้ว
คนที่เป็นพ่อที่ขับรถก็ได้สติขึ้นมา

กู้ชีพโรงพยาบาลบางประกงก็ต้องรีบตรวจสอบ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุมันอยู่บนทางด่วนบูรพาวิถี
ขาเข้าชนบุรีที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงนะคะ
ทีนี้พอเคาะแล้วก็เขย่าให้คนในรถตื่นขึ้นมา

ก็ให้ข้อมูลคือคือนายธนัยนันเชื้อถิรพงศ์
เขาก็อยู่ในอาการที่แบบสลึมสลือเหมือนกับแบบงงอะค่ะ

ดูสิผู้หญิงกับเด็กเนี่ยยังสลบอยู่เลยนะฮะ

คืออยู่ในอาการตัวสั่นเลยค่ะแล้วก็เกร็งลิ้นแข็งปัสสาวะราดด้วย
พยายามนะจะกดปุ่มกระจกเพื่อให้ลดกระจกลง
แล้วก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีถึงจะเอากระจกลงได้
ทีนี้พอเอากระจกลงได้แล้วกู้ภัยนี่ไม่รอช้าเลยนะคะ

เปิดทุกบานเพื่อให้อากาศข้างนอกมันถ่ายเทเข้าไปภายในรถ
แล้วก็ไปเจอคนที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ก็คือนางสาวจิตรารัฐนามจำปีเป็นภรรยา
หมดสติอยู่อยู่ก็คืออาการตาค้าง
น้ำลายฟูมปากปัสสาวะราชชักเกรงไม่รู้สึกตัว

เด็กอายุเจ็ดขวบคือเด็กหญิงอารีพัฒน์

ตอนกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
ทุกคนอยู่ในอาการชักเกร็งลิ้นแข็งแล้วก็มีอาการร้องไห้
หลังจากที่ช่วยมาได้มีสติขึ้นมาแล้วนะสักแป๊บนึงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวสองแม่ลูกออกจากรถ
แล้วใช้เครื่องช่วยหายใจทันทีเลยนะคะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ส่วนคนขับรถเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็ให้การกับตำรวจ

ขับรถออกจากบ้านแถวแถวพระรามสาม
ตอนนั้นเนี่ยตั้งใจว่าจะพาพ่อแม่ลูกไปกันทั้งครอบครัวเนี่ย

แล้วก็มีการแวะพักไงคะไปซื้อเครื่องดื่มในปั๊ม

ก็ซื้อกาแฟชาเขียวน้ำดื่มมา
หลังจากนั้นก็ขึ้นทางด่วนปกติ

ผู้เป็นพ่อบอกว่าเริ่มเวียนหัว
แล้วก็วูบขับรถต่อไม่ไหวแล้วอะแล้วก็บอกกับภรรยาว่าเนี่ยจะไม่ไหวแล้วจะหมดสติ
คือตอนนั้นทั้งสามคนในรถเขาได้กลิ่นไงคุณ

ว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
แต่ได้กลิ่นอยู่นั้นมันกลิ่นมันตลบอบอวนอยู่ในรถ
แป๊บหนึ่งรู้สึกเหมือนจะเป็นลม

ตัวผู้เป็นพ่อพยายามฝืนใจประคองรถเข้าข้างทาง

รถไม่ได้จอดข้างทางอันตรายมากนะครับ

ขับรถมาจอดข้างทางหลังจากนั้นหมดเรี่ยวหมดแรง
สลบกันไปทั้งสามคนเลยนะฮะ

มันไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นควันท่อไอเสียหรืออะไรลอยมาในรถนะคะ
ทีนี้ตำรวจตอนนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบ
เพราะว่าก็ให้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสภาพรถอีกครั้งหนึ่งก่อนว่า

รวมถึงจะต้องเอาพวกเครื่องดื่ม
ที่บอกว่าเพิ่งซื้อจากที่ปั๊มเพราะเขาแวะเติมน้ำมันใช่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาเขียวน้ำดื่มไปตรวจก่อน

เลยทำให้ทั้งสามคนในรถมีอาการหมดสติแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกเหมือนกันนะครับ
ผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังว่าพยายามที่จะฝืน
นี่ดูสิคนที่เป็นภรรยา

ตอนที่เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถกู้ชีพนะครับ

และอีกอย่างคือมีคนที่สังเกต
ความผิดปกติของรถคันนี้ที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็เห็นเหมือนคนทั้งสามคนนอนอยู่ในรถ
คนขับรถผ่านไปผ่านมาเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
และเจ้าหน้าที่มาทันการในการช่วยเหลือนะครับ